เตรียมหัวเราะไปกับสีสันข่าวจากพี่ทิเป้ได้เลยนะครับ

เล่าชัดดูสบายช่วงเวลานี้นะครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
ทุกเรื่องราวนะครับทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ
ผู้สื่อข่าวส่งมาเราก็นำมาให้เป็นเรื่องนะครับ

ไปติดตามชมเรื่องแรกกันเลยครับผม

เอาขันเข้าไปเจ้าแจ้แข้งดำทั้งหลาย
วันนี้เจ้าของไก่ได้อุ้มไก่แจ้
มายืนคอนแข่งขันประชันเสียง

กเจียก จังหวัดกระบี่ครับคุณผู้ชม

แต่ก็มีไก่แจ้ลงสนามถึงห้าสิบตัว
ตะเบงเสียงท่ามกลางการลุ้นของเจ้าของ
แข่งสี่ยกยกละสามนาที
ไก่ตัวไหนขยันขันได้ปริมาณมากที่สุด
ก็คว้ารางวัลไปเลยครับ

อย่าเอาเป็ดมาขันประชันไก่ก็เป็นพอ
ไปกันที่งานบุญงานบวชต่อครับ
ที่วัดวังทองวนาราม

เป็นช่วงเวลาแห่งความมันสนุกสนาน
หฤหรรษ์ของบรรดาขาแดน
ก็ได้ออกลีลาท่าทางกันอย่างเต็มเหนียวไปเลยพี่

แต่ลีลาใครรุ่นไหน
คงไม่เด็ดดวงเท่าคุณยายทุเรียนบุญยมัติ
สาวเหลือน้อยวัยเจ็ดสิบหกขวบนางนี้
คุณยายทุเรียนแดนได้ทุกเพลงทุกท่า

เพลงไหนเพลงเก่าแค่ไหนก็บ่ยัน
คุณยายเต้นมันไปทุกงาน
นางฟ้า แต่เดินขยับขนาดนี้ ยายจะได้เป็นอะไรกันเนาะ ส่วนคนนี้ที่เป้ให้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
โตไปจะได้เป็นเหมือนยายทุเรียนนะจ๊ะนะจ๊ะ
ปิดท้ายทิศเป้พาไปดูสุดยอดศิลปินวาดภาพเสมือนจริงสุดๆไปเลยครับ
สุดๆจนเหมือนทะลุออกมานอกกระดาษยังไงอย่างนั้นเลยครับ
คุณผู้ชมว่าเหมือนจริงไหมล่ะครับ